คราวนี้พาไปที่โคราชกันหน่อยค่ะแหมเลือดร้อนจริง
โมโห ผู้ชายคนนี้เขาโมโหที่แม่ของอดีตแฟนสาวเนี่ยนะ
ไม่ยอมให้เขาได้เจอกับลูกสาว
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพนี้นี่คืออะไร
โมโหไม่รู้จะไปลงกับใครมาลงที่นี่ค่ะ
ท่อประปาหมู่บ้านมาทุบมาทุบ
ทีนี้ฮะเดือดร้อนคนทั้งหมู่เลย ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะไม่มีน้ำใช้เออมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะท่อประปา
น้ำอ้อมอำเภอบัวใหญ่ที่โคราชเนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นมาทุบทำลายคือไม่พอใจ

กลายเป็นว่าทั้งหมู่บ้านเดือดร้อน
ผู้ใหญ่บ้านนำอ้อมอย่างผู้ใหญ่คำพันธ์อาสานอกเนี่ย
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยตีสองมีมอเตอร์ไซค์สามคันวนไปวนมาในหมู่บ้าน
หลายต่อหลายรอบแล้วก็มาจอดอยู่ที่สาราประชาคมท้ายหมู่บ้าน
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเขาเข้าไปที่บ้านแฟนสาวเป็นแฟนเก่านะ
ทีนี้แฟนสาวเขากลับมาเยี่ยมบ้านช่วงออกพรรษา
แต่ว่าฝ่ายของแม่ผู้หญิงน่ะกีดกัน
ไม่ยอมให้ฝ่ายชายเข้ามาเจอลูกสาวเขา
แม่ก็อาจจะเห็นว่าก็เลิกรากันไปแล้วนี่เป็นแฟนเก่าไปแล้วจะมาหาลูกฉันทำไม
ทีนี้วัยรุ่นคนนั้นพอแม่ไม่ให้เข้าบ้านก็โมโห
กลับมามาหาเพื่อนที่สาราประชาคมที่หมู่บ้าน
หลังจากนั้นค่ะวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ตะโกนโวกเวกโวยวายเสียงดังลั่นเลย
คือไม่พอใจไงแล้วพอไม่พอใจมีกลุ่มเพื่อนอยู่ด้วย
เพื่อนก็เลยคงแบบเอาเว้ยเอาเว้ยไปเลยกลายมาเป็นทำลายหลายอย่างเลยค่ะ
อุปกรณ์ไฟฟ้าที่สาราประชาคมจุดแรกไม่พอ
เดินออกมาอีกแล้วก็มาทุบท่อประปาที่ถังประปาหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ย
แหมท่อปลาปลามันแตกแบบนี้น้ำมันก็ไหลออกจนหมดถัง
ชาวบ้านเหตุการณ์มันเกิดเมื่อคืนใช่ไหมเมื่อเช้าวันจันทร์ด้วย
ชาวบ้านเขาก็จะอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปลงฟันส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน
เอาไม่มีน้ำใช้ทั้งหมู่บ้านอันนี้ไฟที่โดนทุบก่อนจุดแรก
แล้วก็เมื่อกี้ที่ท่อปลาปลาผู้ใหญ่บ้านบอกว่ากลุ่มเนี้ยนะ
มันเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ผู้ใหญ่ไม่ยอมแน่
ถึงแม้ว่ามูลค่าความเสียหายมันอาจจะไม่ได้เยอะ
แต่ว่ามันก็เป็นทรัพย์สินราชการชาวบ้านเขาต้องใช้ร่วมกัน
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของลูกบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าต้องไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่
จะให้ดำเนินการติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ชดใช้ค่าเสียหายจะต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดด้วย
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีก
แหมไม่พอใจแม่อดีตแฟนที่ไม่ให้เจอลูกสาว
กลายมาเป็นทำลายแบบนี้ไม่ดีเลยนะ